เพราะว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิด

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันก่อนเลยค่ะ
แล้วที่หมามันหมุนอยู่อย่างนั้นมันคือมันก็เจ็บของมันนะคะ
แล้วก็พาดหัวในโพสต์ที่เจ้าของสุนัขเขาโพสต์ไว้
เขาบอกว่าสุนัขของเขาถูกสาดน้ำกรด
คนก็ตกอกตกใจโอ้โหเดี๋ยวนี้สาดน้ำกรดกับหมาแล้วเหรอฮะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะสะเทือนใจมาก
เพราะว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยคือมันขนหลุดได้รับบาดเจ็บนะคะ
เป็นแผลผู้พองเลยขนหลุดขนไหม้เลย
แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะน้องหมาตัวนี้มันก็ยังกระดิกหางให้กับคุณลุง
ที่เดินผ่านหน้าบ้านแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไรเลย
หมาตัวนี้ชื่อถุงเงินถุงทอง
แล้วเจ้าของโพสต์ที่เป็นเจ้าของหมาเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งเปิดยิ่งเจอขึ้น
หมามันไปทำอะไรให้คุณในรั้วบ้านแท้
แล้วพอโพสต์คลิปนี้ไปเนี่ยนะคนวิภาควิจารณ์เยอะเลย
แล้วก็บอกเลยบอกว่าต้องไปแจ้งความเพราะว่าหมามันก็อยู่ในบ้านของเราดี
หมาเรามันยังไม่ได้วิ่งไปกัดเขาเลยแล้วมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางเจ้าของสุนัขเนี่ยนะคะเขามีการโพสต์แก้ข่าวด้วย
เพราะว่ามีคนเนี่ยไปโพสต์ข้อความเหมือนกันบอกว่าหมาของเขาเนี่ย
ไปกัดเด็กที่จังหวัดราชบุรีก็เลยทำให้พ่อของเด็กเนี่ย
เอาน้ำกรดมาสาดใส่สุนัขของเขาทีนี้เขาระบุข้อความตอนที่โพสต์เลยนะ
บอกว่าข่าวมั่วครับที่บอกว่าหมาผมออกไปกัดเด็กที่จังหวัดราชบุรี
ในเมื่อบ้านผมอยู่กอทมสุนัขผมก็เลี้ยงอยู่ที่กรทม
มีรั้วรอบขอบชิดไม่เคยปล่อยออกไปข้างนอกนอกจากจะพาออกไปเดิน
แต่ทุกครั้งที่ออกไปมีสายจูงทุกครั้ง
ดังนั้นอย่ามาสร้างข่าวมั่วตรงนี้นะครับถ้ายังสร้างข่าวมั่วอีกผมจะฟ้องกลับ
กลับมาที่ประเด็นของสุนัขของเขาที่ถูกสาดน้ำกรดหรือเปล่า

คือทีมข่าวพยายามติดต่อไปไปสอบถามกับเจ้าของโพสต์
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รับการตอบรับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการมาโพสต์อัปเดตด้วยนะคะ
ว่าเจอตัวแล้วผู้ชายคนที่ก่อเหตุน่ะคุณลุงที่เหมือนกับมาสาดน้ำกรดใส่หมาเขาเนี่ยแหละ
ซึ่งคุณลุงก็ยอมรับทุกอย่างยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วลุงบอกแบบนี้คุณที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเมา
ยืนยันด้วยว่าน้ำที่ฉีดใส่สุนัขสาดใส่สุนัขเนี่ยมันไม่ใช่น้ำกรด
แต่ว่ามันเป็นน้ำยาล้างเครื่อง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจำลองเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดู
มาดูถึงสาเหตุที่ผู้ชายคนนี้คุณลุงคนนี้เขาให้ข้อมูลกันหน่อย
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเดินผ่านบ้านหลังนี้
แล้วเห็นหมาตัวนี้ก็มาแหย่เล่นเล่นกับหมาเนี่ยค่ะแล้วถูกหมากัดก็เลยโมโห

ใช่พอโดนหมากัดนิ้วโมโหเจ็บก็เลยคิดหาทางจะแก้แค้น
หลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงก็ถือเป็นน้ำยาล้างเครื่องเนี่ย
น้ำยาล้างเครื่องเดินมาผ่านหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเห็นหมาตัวเดิมที่เคยกัดมันอยู่หน้าบ้านพอดี
ก็เลยเอาน้ำยาล้างเครื่องที่เตรียมมาเนี่ยนะคะฉีดใส่สุนัขแล้วก็เดินจากไป
นี่ อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการจำลองเหตุการณ์
แต่ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงอาการของน้องหมาไง
เพราะว่ามันเป็นแผลผู้พองขนมันหลุดขนมันร่วง
ตอนนี้อาการหายสนิทแล้วแผลหายสนิทแล้ว
เจ้าของสุนัขก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอท้องที่แล้ว
แล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาใกล้บ้านอีก
หรือสุนัขของผมเป็นอะไรอีกเนี่ย
ผมจะคิดเลยว่าเป็นฝีมือของคุณลุงแหละเป็นคนแรก

ผมไม่ยอมผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแน่ๆ
แต่คราวนี้เขาอโหสิกรรมให้นะครับ

ถุงเงินถุงทองไม่เป็นอะไรแล้วนะครับ